ย้อนกลับไปวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ลงข่าวที่น่าสลดหดหู่เป็นอย่างมาก
เมื่อเด็กหญิงกำพร้าพ่อแม่วัยเพียง สิบสอง ปี
ถูกเครือญาติชายทั้งพี่ ลุง น้า อา
เวียนกันมาข่มขืนกระทำชำเรามาราธอนยาวนานกว่า สอง ปีแล้ว จนกระทั่งเรื่องแดงขึ้น เมื่อเด็กหญิงไปขอให้พี่สาวพาไปหาหมอจนพบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ และคนก่อ
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่กลับเป็นคนในครอบครัวของเธอเอง
ตอนเขาเล่าเขาก็ร้องไห้หนูเองหนูก็แบบได้แค่ฟังเฉยๆเพราะหนูเองหนูก็บอกว่าหนูว่าผิดเพราะว่าที่แบบดูน้องดูแลน้องไม่ดีแต่เราเองไม่คิดอะไร เห็นว่าเป็นคนใกล้เรือนเคียงกัน ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะค่ะ
เด็กหญิงเอ นามสมมุติ อายุ สิบสอง ปี
นักเรียนชั้นป หก โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองสุพรรณบุรี เป็นเด็กหญิงกำพร้า แม่ทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็ก ส่วนพ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน อาศัยอยู่กับกลุ่มญาติ เลี้ยงดูส่งเสียให้เรียนหนังสือ แต่เมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนเรียนอยู่ชั้นป สี่ อายุเพียง สิบ ขวบ ได้ถูกนายโด มีศักดิ์เป็นน้าชาย บุกเข้ามาข่มขืน ขณะนอนหลับอยู่ในบ้าน นายโดข่มขู่เด็กหญิงเอไม่

มาร่วมข่มขืนเด็กหญิงเอ โดยนายโดจะพาไปตามบ้านญาติหรือกระท่อมกลางทุ่งนาเพื่อให้ทุกคนผลัดกันมาลงมือก่อเหตุ ทุกคน
จะสลับสับเปลี่ยนกันมาข่มขืนวันละ สองถึงสาม ครั้ง แต่คนที่ข่ม
ขืนเด็กหญิงเอแทบทุกวัน คือนายโดน้าชาย
ระหว่างนั้นก็จะถูกบังคับให้กินยาคุมกำเนิดเพื่อไม่ให้ท้อง
กระทั่งครั้งล่าสุด วันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพัน
ถูกนายรัฐที่มีศักดิ์เป็นพี่เขยข่มขืนอย่างรุนแรง
ป้าน่ะเขาถามหนูเขาบอกว่า ไอ้น่ะมันเป็นอะไรไม่รู้มาบ่นปวดท้องให้ป้าอยู่บ่อยๆ
ก็เลยบอกกันมีบัตรไหมมีบัตรอ่าบัตรประชาชนไหมจะพาน้องไปหาหมอด้วยใช่ไหมคะ
และเมื่อได้ทำการตรวจภายในจึงได้พบว่า
แต่พอไปโรงพยาบาลนี่แหละ ถึงมารู้คนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยค่ะ
น้องเป็นคนพูดเองหมดเลยไม่ได้บังคับถามคือ
ว่าถูกนายโดและญาติญาติข่มขืนกระทำชำเรา
ทั้งป้าทั้งพี่สาวต่างก็ช็อกไปตามๆกัน
แพทย์จึงได้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองเด็กและสตรี จังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมตำรวจและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมกันสอบปากคำเด็ก
จนได้รู้ความจริงทั้งหมดรู้ตัวผู้ก่อเหตุทุกคน
ที่น่าสลดใจยิ่งกว่าคือ สอง ใน เจ็ด คนที่ร่วมก่อเหตุ
เป็นเพียงเยาวชนอายุ สิบสี่ และ สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
วันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านสภ.เมืองสุพรรณบุรี
ได้รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศรวมเจ็ดคน
จากนั้นชุดสืบสวนก็ได้บุกเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหา ห้า คนที่เป็นผู้ใหญ่
รวบรวดเดียวครบทุกคนมาสอบปากคำที่โรงพัก
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นเด็กชายทั้งสองคนก็ได้ประสานผู้ปกครอง
ให้พาเข้าให้ปากคำต่อหน้าทีมสหวิชาชีพ
แถมยังอ้างว่าเด็กหญิงเอสติไม่ดี แต่ทางตำรวจก็มั่นใจในหลักฐาน
ผู้ต้องหาทั้ง ห้า คนถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และถูกคัดค้านประกันตัวในชั้นสอบสวน
ด้านเด็กหญิงเอก็ได้รับการช่วยเหลือจากหลายหน่วยงาน
ในการหาที่อยู่และการดูแลความปลอดภัยให้
พร้อมทั้งมีนักจิตวิทยาเข้าพูดคุยเพื่อคลายความวิตกกังวล
และทีมสหวิชาชีพเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่เรื่องการศึกษา หาที่เรียนให้ใหม่
รวมถึงตัวพี่สาวของเด็กหญิงเอก็ได้รับการช่วยเหลือด้านวิชาชีพต่อไป